เหตุความไม่สงบในภาคใต้
ใช่ค่ะความคืบหน้าคดีแรกก่อนนะคะ
เป็นคดีที่มีคนร้ายสี่คน
บุกเข้าไปยิงอาสาสมัครเสียชีวิตภายในโรงเรียน
ผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นแนวร่วมซึ่งเคยก่อเหตุในพื้นที่อยู่แล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีก็คือการไปฆ่าครูจ้องแล้วเอารถของครูจ้องไปทำคาร์บอม
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่บอกว่าได้ตัวผู้ต้องสงสัยมาแล้ว แปด คน
ในแปดคนหลังจากถูกสอบเครียดรับสารภาพ
บอกว่าเป็นแกนนำปลุกระดมแนวร่วมแต่ก็ยังปฏิเสธอีกหนึ่งเรื่อง
บอกว่าเหตุการณ์คาร์บอมที่เกิดขึ้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
มาดูกรณีแรกกันก่อนนะคะคือคดีฆ่าแขวนคอนายอมตะสโมทานทวี
อายุหกสิบสองปีครูจ้องอดีตคุณครูที่จังหวัดสงขลา
แล้วถูกขโมยรถกระบะไปประกอบคาร์บอมเพื่อทำร้ายเจ้าหน้าที่ในหน่วยเฉพาะกิจอำเภอเทพา
ทำให้ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม อยู่ในฐานได้รับบาดเจ็บไปหลายนายด้วยกันนะคะ
เมื่อวานนี้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไปแล้วแปดคนล่าสุด

รับสารภาพบอกว่าเป็นแกนนำที่ทำหน้าที่ปลุกระดมแนวร่วมในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยแต่ว่าปฏิเสธ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าแขวนคออดีตครูแล้วชิงรถไปทำคาร์บอม
ส่วนผู้ต้องสงสัยอีกคนเป็นคนสนิทของครูจ้องค่ะ
โดยคนนี้นะคะเป็นคนสนิทของครูจ้องเพราะว่าเป็นคนช่วยเลี้ยงไก่ชนที่บ้านพักของครูจ้อง
คนนี้บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วในช่วงของการสอบสวนนะคะร้องไห้ออกมาด้วยบอกว่าสงสารครูจ้องค่ะเพราะว่าสนิทกันมากนะคะ
ส่วนความคืบหน้าผลตรวจพิสูจน์ชิ้นส่วนต้องสงสัยที่กระท่อมหลังหนึ่งที่บ้านควนหรันตำบลเปียน
ตอนนี้แน่ชัดแล้วนะคะว่าเป็นส่วนประกอบของระเบิดจริงและเป็นจุดที่เหมือนกับร้านสะดวกซื้อ
เพราะร้านสะดวกซื้อสามารถซื้อทุกอย่างไปประกอบระเบิดได้
ส่วนผู้ต้องสงสัยอีกสองคนที่หลบหนีพบว่าเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการประกอบวงจรของระเบิดนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเร่งไล่ล่าติดตามค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะการข่าวพบความเคลื่อนไหวของนายยะมาโกะลาเตะเป็นแกนนำกลุ่มก่อความไม่สงบระดับปฏิบัติการเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดนสงขลา
คาดว่าน่าจะมีการเตรียมก่อเหตุรุนแรง ซึ่งทุกฝ่ายเตรียมความพร้อม เพื่อยกระดับความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยงนะคะ สี่ อำเภอด้วยกันค่ะ
ซึ่งเป็นชายแดนของสงขลาและเป็นเมืองเศรษฐกิจ หาดใหญ่สะเดาอำเภอเมือง เป็นการป้องกันกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุสร้างสถานการณ์และตอบโต้เจ้าหน้าที่รวมทั้งลอบทำร้ายประชาชนด้วยนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดช่วงเมื่อวานซืนนี้ก็คือคดีที่คนร้ายบุกเข้าไปยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนในอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเสียชีวิตไปสี่นาย คนร้ายมาสี่คนเหมือนกัน ค่ะ
ขณะที่อาสาสมัครดูแลความปลอดภัยโรงเรียนนะคะย้ำว่าเป็นโรงเรียนอันนี้มีความเป็นห่วงมากเพราะว่าหลายคนบอกว่าตอนนี้ความปลอดภัยของนักเรียนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนในพื้นที่เนี่ยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุมีการยิงต่อสู้กันระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มคนร้ายนะคะ
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยหนึ่งคน
วันนี้พลตำรวจตรีปิยวัตรเฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรปัตตานีค่ะ
เรียกประชุมทีมเลยนะคะติดตามตัวคนร้าย
พบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งหมดมีประมาณ เจ็ดถึงแปด คน
ตอนนี้หลบเข้าไปในหมู่บ้านตำบลคลองมานิง
นอกจากนี้ขโมยรถจักรยานยนต์ชาวบ้านสามคันหลบหนีไปนะคะ
ขณะนี้ยึดรถจักรยานยนต์ทั้งหมดคืนมาได้แล้ว
หลังจากคนร้ายเขาไปจอดทิ้งไว้ท้ายหมู่บ้าน
จากข้อมูลพบว่าคนร้ายตอนที่ก่อเหตุใส่เสื้อสีดำ
จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันที่ก่อเหตุยิงอาสาสมัครดินแดน
รักษาดินแดนทั้งสี่นาย
ล่าสุดเที่ยงที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ลงมางมดูบริเวณคลอง
ที่คนร้ายกระโดดน้ำหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ในตำบลตันหยงลุโละ
อำเภอเมืองปัตตานีปรากฏว่าในคลองเจอปืนอากาศหนึ่งกระบอก
สภาพพร้อมใช้งานนะคะจึงนำขึ้นมาตรวจสอบเพื่อหาความเชื่อมโยงกลุ่มต่างๆต่อไป
ขณะที่โรงเรียนบ้านบูโกะซึ่งเป็นที่เกิดเหตุวันนี้
ยังประกาศหยุดเรียนอยู่นะคะแต่ครูมาทำงานปกตินักเรียนไม่ได้มาเรียนนะคะ
ตั้งแต่เช้านายหมาดตะเล็บเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมาเปิดประตูโรงเรียนด้วยตัวเอง
แล้วก็บอกว่าถึงแม้ว่าวันนี้โรงเรียนจะเปิดปกติแต่ไม่มีการเรียนการสอนครูมาทำงาน
หลายคนนะคะบอกว่าเสียขวัญแล้วก็กังวลเรื่องความปลอดภัยด้วย
อยากให้โรงเรียนซึ่งมีเด็กมีเยาวชนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมากกว่านี้ค่ะ